ไปดูกันที่เรื่องราวของน้องเมรัชนกอินทนนท์กันก่อนนะครับ

สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
มินตันรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อย่างรายการออลอิงแลนดโอเพ่นได้สำเร็จนะครับ
โดยน้องเมย์ก็เข้าไปลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ในปี สองพันสิบสาม เธอเคยเข้าชิงไปแล้ว
แต่ว่าครั้งนั้นได้รองแชมป์นะครับ

หญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศนะครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์มือห้าของรายการที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการเจ็บหัวเข่า
ก็เอาชนะอากาเนะยามางูจิมือสี่ของโลกชาวญี่ปุ่นนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยยามากูจิมีสถิติเหนือกว่าน้องเมย์นะครับ
เพราะว่าน้องเมย์แพ้ไปหกครั้งชนะไปห้าครั้ง
แต่ว่าแมตช์นี้นะครับน้องเมย์ชนะไปสองต่อศูนย์เกมครับ
ต่อยี่สิบและยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกนะครับ
เธอก็เข้าไปลุ้นแชมป์อีกสมัย
ไปลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับในการพบกับไทยซื่อหญิงครับ
มือหนึ่งของโลกจากไต้หวันโดยน้องเมย์นั้น
เคยเข้าชิงรายการนี้แล้วนะครับเมื่อปี สองพันสิบ
แต่ครั้งนั้นไปแพ้กับชิเนเบลในรอบชิงชนะเลิศ
ครั้งนี้ก็ได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ

แล้วก็ในเรื่องของรูปแบบเกมก็มีสูสีกันค่ะ
แต่ว่าวันนี้เมย์ต้องยอมรับว่าตัวเองก็เหมือนชนะตัวเองด้วย
แล้วก็ในเรื่องของรูปแบบเกมทุกคนเราก็ต่างคนต่างแก้มาแน่นอน
เพราะว่าบางทีบางจังหวะเหมือนเขาเขารู้เราเรารู้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็พลาดน้อยกว่าก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นเป็นคนชนะค่ะ แล้วก็ส่วนในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเจอใครก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็อยากฝากแฟนกีฬาช่วยให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังผ่านเข้าสู่
รอบชิงกำลังใจก็ดีเยี่ยมเลยนะครับน้องเมย์เนี่ยก็โพสต์อินสตราแกรมส่วนตัว
ด้วยการลงรูปคู่กับหนุ่มตะวันปรณวิทย์ทองน่วมแฟนหนุ่มนักแบดมินตัน
พร้อมกับข้อความว่าขอบคุณที่เคียงข้างเสมอ
มากกว่านี้เนี่ยเราคุยกันหมดแล้วเอาเป็นว่ายิ้มในทุกวันนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่ทั้งคู่คบหาดูใจกัน
และน่าจะเป็นกำลังใจชั้นดีสำหรับน้องเมย์ในการลุ้นเป็นนักแบตมินตันไทยคนแรก
ที่คว้าแชมป์ออลอิงแลนด์นะครับซึ่งเป็นรายการแบดมินตันที่เก่าแก่ที่สุดของโลกครับ
ส่วนทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ก็ส่งข้อความแสดงความยินดีกับรัชนกอินทนนท์ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ All England Open สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับเชียร์ให้คว้าแชมป์
สถิติที่ผ่านมานะครับน้องเมย์เคยชนะไทซื่อหญิง เจ็ด ครั้งแพ้ไป หก ครั้ง ซึ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ในการแข่งขันหญิงเดี่ยวจะแข่งขันในเวลาประมาณห้าทุ่มตามเวลาไทยก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับ